ดูความทุกข์ใจของผู้หญิงคนหนึ่งกันหน่อยนะคะ
เธอกินไม่ได้นอนไม่หลับมาสักประมาณหกเดือนแล้วอะค่ะ
เพราะว่าแมวที่เธอเลี้ยงไว้แล้วเลี้ยงไว้รักเหมือนกับลูก
มันหายออกไปจากบ้านพักหกเดือนแล้ว
ตอนนี้ใช้คำว่าพลิกแผ่นดินหาก็ยังหาไม่เจอนะคะ
อนชาวเน็ตวอนโซเชียลหน่อย
ถ้าเกิดใครเห็นแจ้งเบาะแสหน่อยนะคะ
นี่ค่ะตัวนี้ชื่อว่าเจ้านำโชคเห็นไหม
หน้าตาน่ารักนะคะ สีสวยมากนี่เลี้ยงดีมากใช่ค่ะเห็นไหม สีสวยนะ
คือข้อมูลเนี่ยคุณผู้ชมดูหน้าจอเลยนะคะประกาศตามหาแมวหาย
ซอยวัชิรธรรมสาธิต ยี่สิบแปด สุขุมวิท ร้อยเอ็ดทับหนึ่ง

เจ้านำโชคเพศผู้อายุสี่ปีทำหมันแล้วนี่เห็นไหม
หางสั้นขวักเหรอไม่ได้ใส่ปลอกคอนะคะ
แบบนี้คุณผู้ชมข้อมูลคือมันชัดเจนมากอะ
เบอร์โทรศัพท์ให้มาแล้วปรากฏหน้าจอแล้วมีรางวัลด้วยนะคะ
ถ้าเกิดว่าใครไปเจอแล้วแจ้งเหมาะแสมาที่เจ้าของแมว
ที่ชื่อว่าคุณกุลปริยานะคะ ให้รางวัลเป็นเงินสด ห้าพัน ถึง หนึ่งหมื่น บาทนะคะ
คือเธอบอกว่าตอนนี้ใช้คำว่าพลิกแผ่นดินหาทำทุกทาง
ยังไงก็ไม่เจอมันสักทีกินไม่ได้นอนไม่หลับ
กลางคืนก็คือเหมือนฝันร้ายทุกคืน
ฝันร้ายทุกคืนเขารักของเขาเหมือนลูก
คนที่เลี้ยงสัตว์เนี่ยจะเข้าใจนะคะ
ว่าเวลาเลี้ยงแล้วจะมีความรักความผูกพันกับเขานะคะ
ถึงขั้นอะไรรู้ไหมคะนี่ประกาศทางโซเชียลก็ส่วนหนึ่ง
ถึงขั้นทำสติ๊กเกอร์และป้ายไวนิวอะค่ะ
ไปติดรถของตัวเองประกาศตามหาเจ้านำโชค
เดี๋ยวคุณผู้ชมจะเห็นนะคะรถของคุณนี่แมวหาย
ติดป้ายแบบนี้ค่ะให้รายละเอียดครบถ้วนสมบูรณ์แบบนี้นะคะ
เพราะฉะนั้นแล้วใครที่ดูข่าวเราอยู่นะคะ
ถ้าเกิดว่าท่านเห็นเนี่ยช่วยแจ้งหน่อยนะคะ
อยู่แถวสุขุมวิทย์สุขุมวิทย์ร้อยหนึ่งนะคะเหมือนลูกหาย

ไม่ว่าจะเป็นประกาศหาตามโซเชียลมีเดีย

คือรถเธอไปไหนก็จะเห็นทุกคนก็จะเห็นแบบนี้ค่ะ

เดี๋ยวจะเห็นเธอนุ่งขาวห่มขาวไปบวชชีพราม
ไปบวชชีพรามเพื่อสะสมบุญแล้วให้บุญเนี่ยหนุนนำตามหาเจ้านำโชคให้เจอ
ไปดูดวงปรึกษาพระอาจารย์นะคะทุกคนยังบอกเลยนะว่าเจ้านำโชคเนี่ย
ยังมีชีวิตอยู่ยังมีชีวิตอยู่แปลว่าอะไร
ถ้ายังมีชีวิตเธอก็ยังมีความหวังที่จะเจอมันใช่ไหมคะ อืม
พึ่งตัวเองก็แล้วพึ่งศัยศาสตร์ก็แล้วคราวนี้พึ่งชาวเน็ตค่ะ
เพราะชาวเน็ตให้คำแนะนำเธอบอกว่าเอาแบบนี้
หน้าบ้านนะเอาไข่ต้มไปหนึ่งฟองปลอกเปลือให้เรียบร้อย
เอาทูบไปหนึ่งดอกแล้วนั่นนะคะนี่เอาทูบหนึ่งดอกไปปักบนไข่ต้ม
เป็นการขอบอกกล่าวเจ้าที่เจ้าทางให้โดนบันดาลให้เจอเจ้านำโชค
ทำแบบนี้ก็แล้วเจอไหมยังไม่เจอค่ะยังไม่เจอ
เพราะฉะนั้นเธอบอกว่าช่วยหน่อยได้ไหมถ้าเกิดว่าใครพบเห็น

หน้าจอคุณผู้ชมเมื่อกี้ขึ้นไปแล้วสำหรับเบอร์โทรศัพท์นี่ค่ะ
บอกว่าไม่ต้องเกรงใจนะสามารถโทรมาได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
ไม่ต้องกลัวเพราะเธอบอกว่าเธอแทบจะไม่ได้นอน
รับโทรศัพท์ตลอดเวลานะคะ นะคะ ใจเลยนะ อืม